คุณผู้ชมฮะดูชีวิตดีที่เลือกไม่ได้
ลองดูนะครับสัญญาณไฟจราจรแบบนี้
ไฟอะไรกันแน่ไปดูกันหน่อยนะฮะ

แล้วจะไปยังไงครับไปอย่างนี้

ทันจะเหยียบคันเร่งเลยแดงแล้วไม่รู้จะไปแบบไหนดีนะฮะ
นี่คือสี่แยกบายพาสแยกเตือนใจจังหวัดชนบุรีนะครับ
วับกันมันเลยนะฮะปวดตาปวดหัวเลย
หรือว่ามีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเขาเตรียมทดลองไฟ
ฉลองคริสต์มัสกันหรือเปล่าเขียวแดงอะไรแบบนี้นะคุณนะ
ใช่หรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่หรอกนะฮะ
มีคนเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่าเจอมันกระพริบแบบนี้
มาตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมแล้ว
ผ่านมาเมื่อคืนนี้อีกคืนนึงก็วันที่แปด สองวันแล้ว

โดยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเห็นคลิปนี้รบกวนหน่อยเข้ามาช่วยหน่อย
ดูแลหน่อยวิบวับแบบนี้มันตาลาย
แต่นอกเหนือจากการตาลายแล้วคือมันอันตรายคุณ
มันวัดใจจริงว่าใครจะมาใครจะไปใครจะออกตัวใครจะหยุด
ไฟมันก็ปิ๊บแบบนี้นะฮะ